วันนี้มีข่าวดีและข่าวร้ายอีกแล้ว
คุณผู้ชมเอาข่าวดีก่อนเพราะว่ากบงเนี่ย
เขามีมติลดค่าไฟให้กับกลุ่มเปราะบางสี่เดือนรวดไปนู่น
ที่เขาจะตรึงถึงแค่กุมภาพันธ์เท่านั้น
หลังจากนั้นจะขึ้นแล้วนะติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ต่อให้เป็นข่าวร้ายก็ต้องแจ้งกันครับจะได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้
โดยคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.
ให้คงราคาขายส่งหน้าโรงกลั่นไว้ที่ สิบเก้าบาทเก้าสิบแปด สตางค์ต่อกิโลกรัม
แต่คุณผู้ชมฮะราคานี้เนี่ยมันจะอยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้เท่านั้น
แต่จากนั้นครับเดือนมีนาคมเป็นต้นไปเขาจะปรับขึ้นราคานะถังละสิบห้าบาทครับ
ก็จะทำให้ราคาก๊าซหุงต้มขายปลีก ขายกันถังละ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัม
แต่ข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีเพราะกบงมีมติเห็นชอบ
มาตรการช่วยเหลือลดค่าไฟประจำเดือนมกราคมก็คือเดือนนี้จนถึงเมษายนสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยของกลุ่มเปราะบางที่ใช้ไฟไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนครับ
ส่วนคนที่ใช้ไฟฟ้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสามร้อย หน่วย จะได้ส่วนลดค่าไฟฟ้าเนี่ย หกสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วยครับ
กลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าที่เข้าเกณฑ์มีจำนวนประมาณ สิบเก้าล้านหกแสนรายนะครับ
และแฟนๆตัวเลขที่ชอบซื้อสลากดิจิทัลราคา แปดสิบ บาทผ่านแอปเป๋าตังที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะงวด สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมมาดูยอดขายซะหน่อย
เขาขายกันไปได้สิบเจ็ดล้านใบเนี่ยแล้วขายหมดภายในสิบวันครับ
ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เลยตั้งเป้าจะเพิ่มสลากดิจิทัลให้เป็น สามสิบ ล้านใบภายในเดือนธันวาคมปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
เพื่อความสะดวกของผู้ถูกรางวัลสลากดิจิทัลเนี่ยที่เลือกผูกบัญชีกับธนาคารกรุงไทยและเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารอื่นๆได้แล้วด้วยนะ
ตอนนี้เนี่ยทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกำลังเร่งพัฒนาให้มีบริการกดขึ้นเงินรางวัลอัตโนมัติผ่านแอปเป๋าตังภายใน หนึ่งถึงสอง งวดข้างหน้านี้เราอาจจะได้เห็นกันครับ